เรื่องนี้ก็ต้องปรับความเข้าใจต้องชี้แจงด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามีชาวบ้านเขา ร้องเรียนมาค่ะ
บอกว่าถูกตำรวจหลายนายเลยทีเดียวนะคะ
บุกค้นบ้านเขาในยามวิการจะพาตัวเข้าไปโรงพัก
โดยที่ไม่มีหมายค้นแล้วก็ไม่แจ้งข้อหาด้วยค่ะ
จับอะไรมันน่ะทะเบียนรถทะเบียนรถก็มี ทะเบียนรถก็มี ไอ้บ้าวันไอ้บ้าวันไปไปทะเบียนรถไปเอาแรกมันก็ได้ไป เอาได้ยิบได้ยิบ
ไปเอาแลมไปก่อนเลย แลมลงมีแลมลงมีตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย

ตัวเดียวเลย อย่าผมทำไมผม จับใส่

กฎหมาย
เฮ้เฮ้เฮ้

คนที่กำลังถูกตำรวจจับกลุ่มอยู่นี่แหละค่ะ

แต่ว่าก็เนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้

จำพวกกระท่อมใบกระท่อมขนมต่างนะคะ

เขาก็ขี่รถมาจอดหน้าบ้าน
ปรากฏตำรวจตามมามาจับเขาก็ตกใจ

แล้วเขาบอกรถคันนี้เพิ่งซื้อมามือสอง

หลังจากนั้นเขาบอกว่าตำรวจจับเขากดกับฝาผนัง
ในใจก็คิดว่าเฮ้ยทำไมทำไมทำขนาดนี้
เกินกว่าเหตุหรือเปล่ารอยสักของเขาเหรอ
หรือเพราะหน้าตาของเขาเขาคิดในใจแบบนี้เขาบอกนะคะ

เขาเองเคยมีประวัติปล้นทรัพย์และเสพยาเสพติดจริง

แล้วตอนนี้เขาก็กลับตัวกลับใจใหม่แล้วค่ะ
กันไม่มีคำข้อตรวจอะไรเลย อ่าเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ชายคนนี้เขาบอก
เขารู้สึกว่าทำไมมันเป็นแบบนี้

เรื่องนี้นะคะทางภูมิกับสภหาดใหญ่
พันธุ์ตำรวจเอกอัครวุฒานีรัฐบอกว่า

ท่านบอกว่าเบื้องต้นที่ทราบเนี่ยก็คือตอนนั้นสายตรวจเขาเห็นผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
เรียกให้จอดแต่ไม่จอดตำรวจก็เลยตามไปที่บ้าน
แล้วก็เลยเป็นอย่างเหตุการณ์ในคลิปนี่แหละค่ะ
พอไปถึงไปเข้าควบคุมและตรวจสอบนะคะแต่ตรวจสอบแล้วเขาบอกไม่เจอไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะคะ
ผู้กำกับยังบอกด้วยว่าถ้าผู้ที่อยู่ในคลิปคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถมาแจ้งความได้ที่สภ.หาดใหญ่ค่ะ